เมื่อสักประมาณแปดมีนาคมปีห้าเจ็ด

จนแล้วจนรอดก็ยังหาเศษซากชิ้นส่วนไม่เจอ
ล่าสุดชาวบ้านที่แหลมตะลุมพุกนครศรีธรรมราชบอกว่า

นี่ค่ะคล้ายไหม
ต้องดูลำไอ้ตัวลำมันนะ

ที่ถูกพบอยู่ที่บริเวณหาดแหลมตะลุมพุก
ในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลหลามตะลุมพุก
อำเภอปากพนังของจังหวัดนครศรีธรรมราช

เป็นคนพบเศษชิ้นส่วนนี้บอกว่า
เป็นชิ้นส่วนโลหะคล้ายอลูมิเนียม

ใช่ตามที่เขาบอกนะคะ
และมีลักษณะสำคัญคือ

มีดาวสีเหลืองทองสี่ดวง
กว้างหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรยาวสามเมตร
ส่วนพื้นผิวภายนอกไม่ปรากฏตัวเลขตัวอักษร

ใช่ค่ะแต่พบร่องรอยฉีกขาดคล้ายกับการระเบิด
รวมทั้งมีรอยย่นของโลหะอย่างชัดเจน
ทีนี้เราไปคุยกับนายกอบตแหลมตะลุมพุกกันนะคะ
คุณประยุทธ์ฐานวัฒนาบอกว่า
ได้แจ้งตำรวจเพื่อประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและ
ให้เข้ามาตรวจสอบชิ้นส่วนดังกล่าวส่วนตัวเชื่อว่าเป็นชิ้นส่วนเครื่องบิน
แต่ไม่รู้ประเภทไม่รู้ของใคร
ไม่รู้ตกในทะเลบริเวณใดก่อนที่จะถูกซัดขึ้นฝั่งตรงนี้
หากดูร่องรอยแล้วคาดว่าน่าจะอยู่ในทะเลมานานราว
เกือบสิบปีดูจากตรงไหนอะคะ
เพราะมีร่องรอยการอยู่ในทะเลนานมาก
ดูได้จากร่องรอยตัวเพลียงเกาะอยู่

มันมาเกาะแบบนี้นี่ค่ะคุณผู้ชมดูนะคะ
ก็เลยคิดว่าอยู่ในทะเลมานานราวสิบปี
ถ้าเกิดไปเทียบเคียงกับช่วงเวลาของเครื่องบินของสายการบินแอร์ไลน
มันหายไปเนี่ยก็ใกล้เคียงนะคะ
หายไปแปดปีแล้วหายไปตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนะคะ
ทีนี้คุณประยุทธ์เชื่อว่า
ก็เลยอยากฝากหน่วยงานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง

เพื่อคลี่คลายปริศนานี้ด้วย

ในทะเลปากพนังมีการค้นพบชิ้นส่วนอากาศยานปริศนา
ขนาดใหญ่แล้วสามครั้งด้วยกันโอ้

ปีห้าแปดเนี่ยไปพบที่ตำบลบางพระ
ปีหกห้าต้นปีไปพบที่ตำบลท่าพญา
ล่าสุดครั้งนี้อยู่ที่ตำบลแหลมตะลุมพุก
ซึ่งทั้งสามตำบลอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนคร

เออก็มีความเป็นไปได้นะเนี่ย
แล้วทางตอนใต้ของประเทศเราด้วย

ซึ่งจริงที่ตอนปีห้าเก้าเนี่ยมีการไปพบชิ้นส่วนเหมือนกันนะสามเจ็ดศูนย์เนี่ย
ไปพบที่แถวชายฝั่งตะวันออกของเกาะมาดากัสการ์ด้วยนะฮะ
เดี๋ยวก็เขาต้องไปตรวจสอบเทียบเคียงดูนะ